ฤดูกาล สองพันสิบแปด แชมป์เราทราบกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าทวนอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของวงการฟุตซอลในบ้านเรานั่นก็คือ
ในประวัติศาสตร์ของสโมสรในรอบ สิบเอ็ด ปี ก็เฉือนชนะทางชลบุรี
ซึ่งถือว่าเป็นแชมป์มากที่สุดก่อนหน้านี้มาเพียงแค่คะแนนเดียว
ก็สูสีกันนะครับเหมือนทุกระดูกาลที่ผ่านมา
แต่ว่าฤดูการนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์เพราะว่าลุ้นแชมป์มาถึงเกมสุดท้าย
แล้วก็ชี้ขาดกันนะครับด้วยผลการแข่งขันที่สุดตื่นเต้น
ส่วนเรื่องของทีมตกชั้นนะครับอันดับทั้งหมดเนี่ย
วีนั้นเข้ามานะครับรับลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดเนี่ยเราก็เห็นถึงปรากฏการณ์ในการ เคลื่อนที่
ส่วนเรื่องของโอกาสที่เราจะได้พูดคุยกับแชมป์ในฤดูการนี้มีไหม
วันนี้มีแน่นอนนะครับเราเชิญมา
โค้ชดมมานะครับเลิศชายอิสราศรีภากรมา
ประธานสโมสรรองประธานเลขานุการทีมมา
เตะตัวหลักที่ลงสนามที่เราเห็นกันทางหน้าจอไทยรัฐมาหมด
พวกเขามีเคล็ดลับอย่างไรนะครับแล้วก็ผ่าน ความผิดหวังในทุกๆฤดูกาลได้อย่างไรเนี่ย
อันนี้น่าพูดคุยมากแล้วสนุกผมผมบอกให้เลยว่าสนุกเทปนี้
แล้วก็จะเป็นเทปที่มีเซอร์ไพรส์ด้วยฝากติดตามกันได้เลยในช่วงท้ายรายการนะครับ
แต่ว่าช่วงแรกเราไปติดตามกันก่อนสำหรับผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
ผ่านพ้นไปแล้วกับความมันทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แมตช์ตลอดฤดูกาล

ปีนี้ถือเป็นการกลับมาคว้าแชมป์เป็นครั้งที่สอง

ที่คะแนนรวมในปีนี้กวาดไป หกสิบห้า คะแนน
ชนะ ยี่สิบ ครั้ง เสมอ ห้า และแพ้ไปเพียง หนึ่ง แมตช์
ส่งผลให้ทีมการท่าเรือสามารถคว้าแชมป์ฟุตซอลลีกในปีนี้
และซิลตั๋วเพื่อไปแข่งขันฟุตซอลสโมสรเอเชีย

ถือได้ว่าคุ้มค่ากับการรอคอย
ลุ้นจนวินาทีสุดท้ายเลยล่ะครับ

อันดับที่สองเป็นของแชมป์เก่า
ที่มีคะแนนห่างกันเพียงหนึ่งคะแนน
แต่ก็สู้จนสุดความสามารถเช่นกันครับ

เป็นทีมม้ามืดหนึ่งเดียวจากแดนใต้
สโมสรฟุตซอลสุราธานี
แม้ฤดูการนี้จะมีดราม่าอยู่บ้างในบางแมช

กับ ห้าสิบเอ็ด แต้มในปีนี้ครับ

อันดับที่สี่ตกเป็นของอัศวินเมืองหลวง
สโมสรที่มีแววฟอร์มดีตั้งแต่เล็กแรก
จนคิดว่าในปีนี้น่าจะรั้ง top three ได้สำเร็จ
แต่กลับพลิกโผล่ในช่วงท้ายของฤดูกาล

ไต่มาอยู่ที่อันดับที่ สี่ ของตารางในปีนี้

อันดับที่ ห้า เป็นปีทองของสโมสรฟุตซอลกรมทางหลวงจริง ๆ ครับ
ที่ท็อปฟอร์มทั้งในสนามรวมถึงตัวนักกีฬา
ดูได้จากนักเตะหลายๆ คนในทีม
สามารถใช้แววติดทีมชาติชุดล่าสุดได้สำเร็จ
แม้ปีที่แล้วผลงานอาจจะไม่น่าพอใจนัก
แต่ปีนี้กลับทะยานขึ้นมาถึงอันดับที่ ห้า
งานนี้ปีหน้าทีมหัวตารางคงต้องมีหนาวๆร้อนๆกันแล้วล่ะครับ

ส่วนอันดับที่หกยกให้กับสโมสรฟุตซอลห้องเย็นท่าข้าม
ทีมที่พัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในทุกฤดูกาล
ทั้งเรื่องของการบริหารทีม
รวมถึงศักยภาพของนักเตะที่ถือว่าทำได้ดีเยี่ยม
เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองเช่นกันครับ

ทีมทหารน้ำราชนาวีรั้งอยู่กลางตาราง
แม้ว่าฟอร์มการเล่นในปีนี้จะไม่โดดเด่น
แต่ก็สามารถรักษามาตรฐานของทีม
ไต่ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ในปีนี้

อันดับที่ แปด เป็นของสโมสรสิงห์สมุทรสาคร ที่ตั้งแต่ย้ายรังเหย้าในช่วงเลกสอง ฟอร์มการเล่นของทีมก็ดูจะ drop ลงไปบ้าง
แต่เชื่อว่าในปีหน้าหัวเรือใหญ่อย่างโค้ชถึกน่าจะวางแผนอย่างเข้มข้น
เพื่อให้ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สามารถไต่อันดับขึ้นไปอยู่ใน top five ได้อย่างแน่นอนครับ

มังกรเทพบางกอกซิตี้แม้ในปีนี้จะจบสกอร์ในอันดับที่ เก้า
แต่ด้วยสปีริตของทีมที่สู้ไม่ถอยทุกนัด จนแมตช์สุดท้ายที่เจอกับทีมแชมป์การท่าเรือ
ก็ทำให้เห็นถึงศักยภาพของนักเตะที่สู้กันมันสมศักดิ์ศรีมังกรเทพจริงๆครับ

อันดับที่ สิบถึงสิบสอง มีคะแนนเท่ากันได้ไป ยี่สิบห้า แต้ม

อันดับที่ สิบเอ็ด ตกเป็นของทีมที่หนีรอดตกชั้นมาได้อย่างหวุดหวิดกับทีมมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ฮึดสู้ในแมตช์สุดท้าย
คว้าสามแต้มจากสิงห์สมุทรสาครมาเพิ่มคะแนนให้ทีมได้สำเร็จ
งานนี้รอดมาได้แบบหายใจไม่ทั่วท้องกันเลยทีเดียว

อีกหนึ่งทีมที่กอดคอหนีตกชั้น

ส่วนสองทีมในปีนี้ที่ไม่สามารถอยู่รอดในลีกได้แก่
และสโมสรศรีปฐุมปีนี้ไม่สามารถเก็บคะแนนได้สักแต้ม
จึงทำให้ทั้งสองทีมต้องกอดคอไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งในฤดูกาลหน้า
นอกจากนี้ยังมีรางวัลอื่นที่มอบให้กับนักเตะและสโมสร
ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬายอดเยี่ยม
ซึ่งในฤดูการนี้นักเตะหลายสโมสรก็โชว์ฟอร์มได้ดี
แต่ด้วยสไตล์การเล่นที่โดดเด่นมีการเข้าทำประตูที่ยอดเยี่ยม
ส่วนผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมยกให้กับโค้ชเอกวิสารไหมวิจิตร
กุญสือจากสโมสรกรมทางหลวงหัวเรือใหญ่
ที่ผลักดันทีมให้ไต่ขึ้นมาถึงอันดับที่ ห้า

และอีกหนึ่งรางวัลก็ตกเป็นของสโมสรกรมทางหลวงเช่นเดียวกัน
กับรางวัลสโมสรที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการ
เรียกว่าปีนี้เป็นปีทองของกรมทางหลวงจริง ๆ ครับ

ทำให้การแข่งขันในปีนี้มันสนุกตื่นเต้น

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ที่เราจะต้องต้อนรับกันหน่อย

ใช้เวลาหนึ่งฤดูการกลับมาอีกครั้งหนึ่งสู่หลีกสูงสุดในฤดูการหน้า
แล้วก็อันนี้เนี่ยใหม่ถอดด้ามจริง
ส่งทีมแข่งขัน เข้าร่วมการแข่งขันในดิวิชั่นหนึ่ง

คงจะได้เห็นขุมกำลังหน้าใหม่
ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนที่เล่นโต๊ะเล็กได้อย่างยอดเยี่ยม
ส่วนช่วงหน้าคือพลาดไม่ได้เลยก็คือรางวัลดาวซันโว
ที่ผลงานยอดเยี่ยมและยิงประตูถล่มทลายในฤดูกาลที่ผ่านมา